ซึ่งทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเองก็เล็งเห็นถึงความสำคัญนี่แหละค่ะ
เรื่องของการให้โอกาสเปิดมุมมองเปิดโลกทัศน์ให้กับเด็กเยาวชนในอนาคตนั่นเองนะคะ
ต้องบอกเลยว่าเด็กได้เข้าถึงแล้วก็ได้เรียนรู้ได้ติดต่อจากโลกภายนอก
ทำให้เขารู้สึกว่านี่แหละเขาเปิดโลกใหม่มุมมองเขากว้างขึ้นนะคะ
ก็เป็นเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับน้องๆเยาวชนไทยในบ้านเรานะคะ
แต่ว่ากิจกรรมดีที่ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้จัดทำขึ้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ
คราวที่แล้วเนี่ยเราพาคุณผู้ชมไปดูศูนย์การเรียนรู้
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าการเกษตรนะคะ
ซึ่งทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็มีส่วนช่วยในการสนับสนุน
และในวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูศูนย์การเรียนรู้แห่งที่สองนะคะ
ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของข้าวและผลไม้
ที่สพกลาดกระบังติดตามได้จากรายงานค่ะ
สำนักงานเกษตรพื้นที่สองลาดกระบัง
ให้กับชาวบ้านกว่า หนึ่งพัน ครัวเรือน
มาอบรมที่นี่ครับก็มีความเปลี่ยนแปลงเยอะ
หนึ่งลดต้นทุนได้เยอะ
แล้วก็ผลผลิตก็เพิ่มขึ้น
ต่างจากที่เมื่อก่อนนี้ใช้เคมีก็ลงทุนสูง
แล้วพอหันมาใช้พวกสารชีวพันธุ์ชีวภาพ
แต่ที่ว่าได้จากความรู้ที่นี่

แล้วก็มีอะไรก็เข้ามาที่นี่ครับแก้ไขได้หมด
ด้านหัวหน้าสำนักงานเกษตรพื้นที่สองลาดกระบังเปิดเผยว่า
ตั้งแต่มีสาราเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรแห่งนี้
ถือเป็นจุดสำคัญที่สามารถเชื่อมโยงความรู้ทางวิชาการ

สิ่งที่ได้เห็นชัดเจนมากที่สุดคือการลดต้นทุนการผลิต
และเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกรอีกด้วย
การที่จะรวมรวมคนเนี่ยให้มาอยู่ในจุดเดียวกันมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
เราก็ต้องทำการ เหมือนกับว่าหาจุดศูนย์กลาง
ในการที่จะจะรวมคนเนี่ย
แล้ว ทางประธานศูนย์มีศักยภาพ
เพราะว่าปัจจุบันมี มีสื่อนะครับมีโทรศัพท์มีอะไรเนี่ย
ก็จะไลน์หรือว่าโทรศัพท์หากันให้มา
วันนัดแนะได้ว่าวันนี้เราจะเรียนวิชานี้
วันนี้เราจะอบรม วิชาที่ว่าเราได้เอาไปใช้จริงๆ
นี่เป็นเพียงหนึ่งจุดสำคัญในการเดินหน้าตอบแทนสังคม
ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่ต้องการสนับสนุนการผลิตสินค้าเกษตร
ซึ่งเป็นหัวใจหลักของประเทศ
ด้วยเงินสนับสนุนทั้งโครงการ หนึ่งร้อยสามสิบสองล้านสามแสนบาท
ในการจัดตั้งสพกแปดร้อยแปดสิบสองศูนย์ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ
สำหรับในเขตกรุงเทพมหานคร
จะมีการเปิดศาลาเรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสินค้าเกษตร

คือเขตตลิ่งชันและเขตทวีวัฒนา
ซึ่งมีผักสวนครัวและกล้วยไม้

ซึ่งการเปิดสอบประกอบจะทำให้สินค้าเหล่านี้
มีมาตรฐานมากขึ้นอีกด้วย
ปวีณารัตนญาติข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน